สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากที่ตรวจสอบไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

ใครที่ตื่นมาไม่ทันวันนี้มาติดตามอีกรอบหนึ่ง
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมาจับตากันในวันนี้ก็คือ
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เป็นต้นไป
พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอื่น
เกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาชมกันก็คืออุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้น
เริ่มมีการแผลลงมาปกกลุ่มในบางพื้นที่แล้ว
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ทำให้วันนี้ต่ำสุดอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ในขณะที่พื้นที่อื่นของพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

แต่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน

จากความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมาก
สูงสุดวันนี้ครับไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต

คำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้ครับพบการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
พื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้น
มีการแผลลงมาปกกลุ่มในหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เกือบทั้งภาคนะครับภาคเหนือทั้งภาค
พรุ่งนี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่จะลดลงนะครับ
ขณะที่บริเวณตอนกลางคาดการณ์นะครับว่าพรุ่งนี้เราตื่นมา
คงจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบาย
คำนวณต่อไปอีกนะครับจนถึงวันพฤหัสบดี
พบว่าบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นแพลลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคกลางตอนบนก็เริ่มได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันบ้างนะครับ
แต่ว่าความหนาวเย็นที่มาเยือนในครั้งนี้จะแตกต่างกับครั้งที่ผ่านมานะครับ
ครั้งที่ผ่านมานั้นหลายพื้นที่อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน
แต่ว่าในครั้งนี้พบว่าท้องฟ้าจากการตรวจสอบ
กลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียว
จึงทำให้แสงแดดในช่วงกลางวันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับ
ดังนั้นใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังหน่อย
อยู่ที่ระดับสิบเอ็ดนะครับภาคใต้ตอนบนอยู่ที่ระดับสิบ
ส่วนตอนบนจนถึงตอนกลางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด นะครับ
ซึ่งแสดงสัญลักษณ์ตั้งแต่สีส้มเป็นต้นไปไปจนถึงสีน้ำเงิน
โดยเฉพาะหลังสิบโมงไปต้นไปคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ใส่เครื่องแต่งกายมิดชิดรวมไปถึงทาครีมกันแดดด้วยนะครับ
ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็คือการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับเมื่อใดก็ตามที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้มรสุมตะวันออกเชียงเหนือนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะเพิ่มขึ้น

เช้านี้อุณหภูมิยังสามารถที่จะลดต่ำลงไปได้อีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ขึ้นไปบนยอดดอยครับพบว่าอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามถึงเก้า องศาเซลเซียต

เช้านี้อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
อุณหภูมิยังสามารถที่จะลดต่อไปได้อีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่สิบสี่ครับสูงสุดอยู่ที่สามสิบองศา
ขึ้นไปบนยอดภูครับอากาศหนาวอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียสนะครับ

อุณหภูมิในเช้าวันนี้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนครับ
ยังสามารถที่จะลดลงต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ต่อกันที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
อากาศเย็นในตอนเช้านะครับกับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเป็นแห่งร้อยละยี่สิบของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบเก้า องศา สูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ที่ภาคใต้กันบ้างนะครับฝั่งอ่าวไทย
มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองเป็นหนึ่งแห่ง

ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสอง นะครับ สูงสุดวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไปทะเลอาจจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองเป็นบางแห่งนะครับ
เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสาม องศาครับสูงสุดวันนี้ สามสิบห้า องศา
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บางแห่งประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่นั้นเป็นบริเวณที่อยู่ติดติดกับทะเลนะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ องศาครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
สิ่งหนึ่งที่อยากที่จะย้ำเตือนกันสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณตามแนวชายฝั่ง
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของคลื่น
ราฟิกตรงนี้แสดงความสูงของคลื่นที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่
บริเวณที่มีสีเขียวสีเหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร
วันนี้เนี่ยนะครับพบว่ามีหลายจุดเลยทีเดียวที่น่าเป็นห่วง ไม่ว่าจะเป็นบริเวณทางตอนบนของฝั่งอ่าวไทยนะครับตามแนวชายฝั่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จะเพิ่มมากขึ้นนะครับไล่ยาวตั้งแต่ตอนบนมาจะหลดบริเวณทางตอนล่าง
ทีเดียวแน่นอนครับสิ่งที่ตามมานั้นอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งแล้วก็
ออกจากฝั่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันนี้นะครับที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ต่อจากนี้นะครับ